เหมือนเหตุการณ์ต่อไปนี้กับน้องไอแอลนะ

เอานมจากขวดป้อนให้ลูก

เอาแค่ผ้าลองตรงคอกับขวดนม

ไปแชทมานานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ

กลัวคนจะรู้เรื่องว่าลูกตาย
พยายามทำทุกอย่างสร้างหลักฐานขึ้นมาเอาร่างของลูกวางบนตะแกง
ทำให้ตกลงมาเหมือนหมาเข้ามาบ้างอะไรบ้าง

และสุดท้ายก็เอาไปห่อพัน

แล้วมันเริ่มมีกลิ่นเน่าเหม็นก็เลยเอาไปซ่อนเอา

แม่ที่มัวแต่เล่นโทรศัพท์มือถือ
ตำรวจภูทรศรีศาสนาลัยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็กู้ภัย
ไปตรวจสอบในบ้านของน้องไอแอลหรือว่าเด็กชายปรัชญาเดโชเม้งอายุ สิบแปด วันเองครับ
หลังจากคนเป็นแม่นะฮะนางสาวอิสราพรฝอยเหลืองนะฮะหรือว่าออยอายุ ยี่สิบสอง ปี
บอกว่าลูกฉันถูกลักพาตัวไปตั้งแต่ช่วงบ่ายของ๒๖กันยายน
จากที่นอนใต้ถุนบ้านที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอไปเข้าห้องน้ำเพียงสิบห้านาทีกลับมาลูกหายไปแล้ว
โดยเช้าเมื่อวานตาของน้องไอแอลผู้พบศพ
สักประมาณตีสามตีสี่เขาตื่นไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตา
กลิ่นเหม็นหลังจากที่ไปเข้าห้องน้ำ
ก็เลยเดินวนดูซิมันอะไรทำไมมันกลิ่นมันเน่าเหม็น
เห็นศพลักษณะเหมือนคล้ายมีของบางอย่างถูกวางเอาไว้หลังห้องน้ำนะฮะ
ก็เลยไปเจออ้าวศพหลานนี่นะอืมศพหลานที่หายไปนี่นะนะฮะ
ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่เอาร่างของหลานไปชนะสูตร
ก็เก็บหลักฐานทั้งหมดที่เกิดเหตุไว้ส่วนพ่อแม่และครอบครัว
ก็ถูกเชิญตัวไปสอบปากคำด้วย
จากการสอบบริเวณหลังบ้านตรวจสอบทั้งหมดทั้งมวล
ที่บริเวณห้องน้ำข้างบ้านที่พบศพน้องไอแอลเนี่ย
สภาพมีบาดแผลที่บริเวณหน้าผากด้านขวายุบลงไป
แล้วร่างกายของน้องเริ่มเน่าเปื่อยแล้ว
หงายแล้วหัวพาดอยู่ในท่อพลาสติกเป็นท่อระบายน้ำตามภาพที่เห็น

เบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสี่วัน
ก็เลยมอบศพให้กับกู้ภัยไปส่งยังโรงพยาบาล
เพื่อไปสอบสวนแล้วก็ไปตรวจสอบหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจโทกิติพลหลวงใหญ่รักษาการผู้กำกับการสพศรีสัชนาลัย
บอกว่าหลังจากที่เค้นสอบแม่ของน้องไอแอลหนักมาก
สุดท้ายนี่แม่ก็สารภาพ
ระหว่างที่ตัวดิฉันเนี่ยเลี้ยงลูกเนี่ยระหว่างนั้นก็เล่นโทรศัพท์มือถือ
โทรศัพท์มือถืออยู่ก้มหน้าก้มตาแชทอยู่
ให้ลูกนอนในเปรย์แล้วก็เอาขวดนมใส่ปากลูกไว้
โดยที่ไม่ได้เอามือจับขวดนมเพียงแต่เอาผ้าเนี่ยรองหนุนเอาไว้ให้มัน
จังหวะให้ขวดนมมันไหลเข้าปากลูกเอง
คือเอาง่ายว่าไม่ได้ดูเลยค่ะวางขวดนมยัดปากลูก
คุณอย่าลืมนะน้องไอแอลอายุสิบแปดวันนะคะ
อยู่นานแค่ไหนก็ไม่ทราบหันมาอีกทีอ้าวลูกตายแล้วลูกไม่หายใจแล้วนะครับ

สุดท้ายก็เลยตกใจมากไม่รู้ทำอย่างไรดี
คุณผู้ชมดูภาพจำลองกราฟิกตามไปด้วยนะ

เอาร่างของลูกไปวางไว้ตะแกงหลังห้องน้ำ
แล้วทำให้ตกลงมาจากตะแกง
เหมือนว่ามีหมาเข้าไปทำร้ายลูกเขา
คือสร้างเรื่องสร้างหลักฐานขึ้นมาเอง
แต่ย้ำว่านั่นคือลูกนะนะครับ
และด้วยความกลัวความผิดก็เลยเอายังไงดีล่ะ
ทีนี้เอาศพไปใส่กระเป๋าแล้วก็ไปใส่ตู้เสื้อผ้า

ก็เลยเอาศพไปทิ้งเอาไว้ที่หลังห้องน้ำตอนตี๓
สุดท้ายพ่อตื่นมาล้างหน้าเข้าน้ำ
แปลงฟันได้กลิ่นเหม็นแล้วก็ไปเจอศพหลานตัวเอง

หลังสอบปากคำเสร็จสุดท้ายแม่ของน้องไอแอลก็ต้องถูกดำเนินคดีสามข้อหาเลยครับ
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ตำรวจก็คุมตัวไปฝากขังต่อสารทันที
จริงแล้วถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณก็ต้องไปแจ้งตำรวจเลย
แจ้งเขามาตรวจสอบเลยเพราะตัวเองไม่ได้ตั้งใจทำให้ลูกตายนะฮะ
ลูกอาจจะเกิดจากการสำลักนมหรืออะไรก็ตามทีก็ไปแจ้งตำรวจเลยไม่ต้องอำพลางศพแบบนี้
ใช่แต่กลับกลายเป็นว่าพอทำแบบนี้แล้วก็โดนสามข้อหาไปเลยนะคะ มากมายทีเดียว
ถ้าเกิดว่าไปแจ้งตำรวจตั้งแต่แรกเนี่ยอาจจะโดนข้อหาเดียว
คือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เรื่องของการซ่อนเร้นอำพลางศพหรือแจ้งความเท็จเนี่ยมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมเรื่องที่เกิดขึ้นนักข่าวของเราค่ะ
ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุเลยนะครับ
ไปตรวจสอบช่วงเย็นที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ค่ะเนี่ยค่ะ
คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขนะคะ
ไปดูจุดเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำร่างของน้องไอแอลซึ่งห่อมาด้วยพลาสติกสีแดง
มาให้กับนางสายฟอยเหลืองเป็นทวดของน้องไอแอล
นางใสเนี่ยตอนที่มารับศพน้องนะคะโอ้โหคุณคะสีหน้าเศร้าหมองค่ะ
เครียดเลยนะคะแล้วก็มีการจุดทูปเรียกดวงวิญญาณน้องไอแอล
แล้วก็บอกกับน้องบอกว่าถ้าเกิดว่าชาติหน้ามีจริงเนี่ย
อยากให้น้องเกิดมาอยู่ในครอบครัวอีก
จากนั้นค่ะนางสายบอกว่าถึงณตอนนี้ตอนที่รับศพน้อง
ก็ยังไม่เชื่อว่าแม่แท้ของน้องจะเป็นคนลงมือฆ่าน้อง
ถึงแม้ว่าแม่จะสารภาพกับตำรวจแล้วก็ตาม
ยืนยันนะคะบอกว่าไม่เชื่อหากไม่ได้ยินจากปากเอง
แต่ถ้าเกิดว่าแม่ของน้องเป็นคนทำจริง
ก็อยากจะทราบถึงเหตุผลว่าทำทำไมเพราะว่าปกติที่
น้องที่บ้านก็ไม่ได้มีอาการอะไรที่มันผิดปกติหรือไม่ดีกับน้อง
และลักษณะก็ไม่ได้เหมือนคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ไม่เห็นสิ่งผิดปกติภายในบ้านก็
ก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
และไม่เคยได้กลิ่นเหม็นในบ้านเลยกระทั่งมาพบเป็นศพเป็นศพเมื่อวานเนี่ยค่ะ อืม ก็ยังไม่เชื่อค่ะ ไม่เชื่อ

หลุดออกปากมันมาเองกัน เบื้องต้นนี่เขา รับแล้วอะ
ต้องต้องไปเค้นเอาก็ตรงแม่มัน
เป็นยังไงถึงทำอย่างนี้หรือมันตายด้วยเหตุไหน
มาไง ก็ยายก็ให้อภัยมันแหละ

อืมคือยังไงก็ให้อภัยเนอะ

มั่งเหมือนกันเวลานี้หายแล้วค่ะ

เป็นช่วงก่อนที่จะรู้ด้วยซ้ำว่าหลานนั้นตายอย่างไร

แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปทราบข่าวจากตำรวจว่า
แม่ของน้องก็สารภาพเองว่าทำอย่างไรบ้างนะ ก็พูดไม่ออกอะค่ะ ค่ะ ทีนี้อีกหนึ่งคนเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะคะ นายลิชูชาวนา
เป็นสับปะเหลอประจำหมู่บ้านคนนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้ได้มาประกอบพิธีสะกดวิญญาณน้องไอแอล
บริเวณตู้เสื้อผ้าที่แม่ของน้องเนี่ยเอาศพไปซ่อนไว้
แล้วก็บริเวณหลังห้องน้ำที่ตาของน้องไปพบศพ
เอาน้ำมนต์ไปพรมแล้วก็ใช้ค้อนตอกตะปูสะกดวิญญาณ
ไม่ให้วิญญาณออกไปรบกวนใคร
แล้วก็นำศพน้องไอแอลไปใส่ไว้ในกล่อง

แล้วนำขึ้นมาเผาตามพิธีทางศาสนา

น้องมีความเฮียนอะไรน้องอายุสิบแปดวันเท่านั้น
วันวิญญาณไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อน
คือเหมือนเขาบอกว่าคำพูดคำว่าสะกดวิญญาณ

ฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ

ญาณเขาจะต้องออกมานะครับต้องวิญญาณออกมาแล้วทีนี้ก็มันก็อยู่กันไม่ได้นะครับแต่ทั้งบ้านทั้งอะไรเลยก็ต้องสะกดมั่งอะไรมั่งก็ต้องทำตามประเพณีทางบ้านนี้ครับ ครับครับครับ เป็นความเชื่อ ที่บอกว่าอยู่ไม่ได้นี่อยู่ยังไงฮะหมายถึงน้องจะมายังไง ไม่ได้ ไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวมันจะมาหลอกมาหลอนต้องสะกดนะครับไม่สะกดไม่ได้นะครับ
หมดเลยครับไม่ได้เลยครับ อย่างวิญญาณเด็ก กับวิญญาณผู้ใหญ่ที่ตายภายเนี่ย เนี่ยฮะคนก็แบบเอ๊ะน้องไม่ได้เป็นวิญญาณเฮี้ยน
ไม่ได้เป็นผีตายโหงไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครเดือดร้อน

เป็นธรรมเนียมของของท้องถิ่นอันนี้
เราก็ไม่ทราบอะนะแต่คนในโซเชียลก็ไม่พอใจแหละ
ว่าจะไปทำน้องทำไมนะครับ

ผลการชนสูตรพลิกศพน้องนะคะ

ว่าแม่จะบอกว่าตกลงมาก็ตามนะ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะฮะ
หลายคนก็สะเทือนใจเนอะนะครับ